ก็สองตัวเซตทีมชาติไทยนะครับ

ก่อนที่จะไปลุยศึกคัดเลือกที่จะไปโอลิมปิกนะครับ
ในเกมการแข่งขันที่กำลังจะมาถึงเนี่ย
ก็คือทีมวอเล็กบอลหญิงของเราเนี่ย

รอบนี้ก็ถือว่ามีโอกาสแต่ก็ยากอยู่
ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้สื่อข่าวก็ลองไปถามพวกตัวเซตนะครับ
เพราะว่าต้องเป็นตัวคอยบัญชาการเกมอยู่แล้ว

ตัวเซตที่กลับมามีชื่อติดทีมชาติอีกครั้ง
หลังจากพักฟื้นมานานถึงสี่เดือนจากการผ่าตัดลำไส้นะครับ
ล่าสุดครับสภาพร่างกายของเธอนั้น

เธอเองก็มองว่าโอกาสของทีมไทยในรอบนี้ก็พอจะมีนะ
เพราะว่าคู่แข่งเนี่ยก็ถือว่า

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวลองไปฟังเสียงเธอหน่อยแล้วกันนะครับ มีเซอร์เบีย โปแลนด์ เปอร์โตริโกนะคะ ก็รู้สึกว่าจริงๆ ถ้ามองในภาพรวมในมองที่แบบไม่กลัวก็คือสู้ได้ทุกทีมนะคะ จริงๆ มองอย่างนั้น มองว่าสู้ได้ เพราะว่าเราก็ไม่ไม่รู้ว่าณวันที่เราแข่งขันเนี่ยทีมคู่ต่อสู้เนี่ยเขาจะมา
ต็มแค่ไหนหรือว่ายังไงนะคะ แต่ว่าแผนการที่เราเตรียมไปเนี่ยเราเตรียมค่อนข้างดีเพราะเราได้ได้รับประสบการณ์จาก วี เอ็น แอล ค่อนข้างมากอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเรามั่นใจว่าเราเตรียมแผนการ
ส่วนอีกคนนะครับตัวแม่มาแล้วครับ

ส่วนโปแลนด์ก็อยู่ในฟอร์มที่ดีด้วยนะครับ
ขณะที่ปาโตริโก้ก็ยังไม่ค่อยได้เห็นฟอร์มเท่าไหร่
แต่ก็ถือว่าเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้ไปลองฟังเสียงแม่นุษย์หน่อยฮะ
คาดหวังในแมทนี้ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกัน
แต่เรารู้ว่ามันยากแต่ทุกคนคิดว่าใจเกินร้อยทุกคน
เวลาลงเล่นเราคิดว่าทุกคนใส่ความตั้งใจใส่ความมุ่งมั่นแล้วใส่ใจ
ต้องเกินร้อยทุกไม่ว่าจะเจอทีมไหนทุกคนจะต้องเล่นให้เต็มที่
เพราะว่าทีมเราจะเล่นแค่ดีอย่างเดียวตอนนี้ไม่พอเราต้องเล่นดีมาก
ทุกคนต้องเล่นดีทุกแมททุกตัวผู้เล่นเลยจะต้องโชว์ศักยภาพให้ดีที่สุด
นั่นคือความเห็นของนุสรานะครับต้องดีทุกแมทแต่ว่าแมทแรกต้องดีให้สุดครับ
เพราะว่าเจอกับเซอร์เบียนะครับในวันที่สองสิงหาคมนะครับช่วงเวลาสักสี่ทุ่มนะครับ
จากนั้นนัดที่สองเจอเจ้าภาพโปแลนด์ครับวันที่สามสิงหาคม
หรือว่าเช้ามืดวันที่สี่สิงหาคมเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีนัดสุดท้าย
ก็เจอปาโตริโกในวันที่สี่สิงหาคมเวลาสี่ทุ่ม
ก็ตามรุ้นตามเชียร์ทีมสาวไทยนะฮะกับการคัดเลือกโอลิมปิกในรอบนี้
ถ้าเกิดยังไม่ได้ยังมีรอบคัดเลือกทวีปเอเชียอยู่นะครับ
นั่นก็เป็นรอบสำคัญอีกหนึ่งรอบนะครับเราไปดู